ดูเรื่องของหนุ่มหนองคายบ้างออกมารดน้ำต้นไม้แต่เช้าตรู่
ทีนี้พอรดน้ำต้นไม้เสร็จก็มานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในรถ
เผลอหลับไปตื่นมาอีกทีเอาบ้านตัวเอง
ไฟไหม้นะคะแล้วไม่สามารถที่จะขนของหนีได้ทันแล้วอะค่ะ
เหตุไฟไหม้นี้เกิดขึ้นกลางเมืองหนองคายนะคะ
เป็นบ้านไม้สองชั้นเลขที่ เก้าศูนย์เจ็ดทับหนึ่งถึงสาม หมู่
สี่ ซอยโพศรีสี่ตำบลในเมืองที่อำเภอเมืองหนองคาย

เทศบาลตำบลโพชัยก็มาระดมกันฉีดน้ำดับเพลิง
ควบคุมเพลิงได้แต่บ้านวอดทั้งหลังแล้วนะคะสภาพแบบนี้
สอบถามเจ้าของบ้านคือนายอภิชัยสารกุลอายุสามสิบเก้าปีบอกว่า
ตอนเช้าก็ออกมารดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน
พอเสร็จก็ไปนั่งเล่นโทรศัพท์ในรถที่จอดอยู่หน้าบ้านแล้วหลับไปค่ะ
มาอีกทีไฟไหม้บ้านซะแล้วเก็บของอะไรไม่ทันเลย
เขาบอกว่าข้าวของบ้านเรือนได้รับความเสียหายนะคะ
หมดเลยทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าของใช้ส่วนตัวของสะสม
มูลค่าความเสียหายยังประเมินไม่ได้ค่ะ
ส่วนโรงสีเก่าของนายอภิชัยที่อยู่ใกล้กันถูกไฟลามไปเล็กน้อย
แต่เปลวไฟที่มันโหมลุกไหม้เมื่อสักครู่ที่เห็นเนี่ยนะคะ
มันไปลามโดนบ้านของเพื่อนบ้านข้างเคียงได้รับความเสียหายไปบางส่วนเหมือนกัน
สำหรับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ค่ะตรวจสอบเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ
เนื่องจากสายไฟเก่าและมีข้าวของเครื่องใช้จำนวนมาก
รวมถึงยังเป็นบ้านไม้ก็เลยเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานหนองคายก็จะตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ